เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับผู้ที่อยู่บนตึกสูงหลายแห่งในกรุงเทพมหานคร
ก็ต่างแตกตื่นวิ่งหนีกันลงมา
หลังจากที่ได้เกิดแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหว
ขนาด หกจุดแปด ทางตอนกลางของพม่าในวันนี้
โดยแผ่นดินไหวในครั้งนี้นะครับส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตแล้ว
อย่างน้อย สาม คนมีอาคารบ้านเรือน และโบราณสถานเสียหายหลายแห่งครับ
นี่ก็เป็นภาพของนักกีฬาวอเล็กบอลและผู้ชมที่วิ่งแตกตื่นออกจากสนามแข่งในกรุงเนปิดอร์

หลังจากที่รับรู้ว่าเกิดแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวในระหว่างที่กำลังแข่งขันวอลเลย์บอล
โดยทีมที่แข่งขันกันอยู่นั้นก็คือทีมจากสโมสรอัลอาราบีของสหรัฐอารับเอมิเรต
และจากสโมสรอัลจาซีร่าของกาต้า
จนกระทั่งหลังเหตุการณ์สงบลงทั้งสองทีม จึงกลับมาแข่งขันกันจนจบเกมนะครับ
สำนักงานสำรวจธรณีวิทยาสหรัฐรายงานว่าเหตุแผ่นดินไหวขนาด หกจุดแปด เกิดขึ้นที่ภาคกลางของพม่า
บริเวณระหว่างกรุงเนปิดอร์กับเมืองมันดาเล จากจุดศูนย์กลางอยู่ลึกลงไปใต้ดินประมาณ แปดสิบสี่ กิโลเมตร
ล่าสุดก็มีรายงานผู้เสียชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้แล้วอย่างน้อย สาม คนนะครับ
หนึ่งในจำนวนนี้เป็นชายอายุ ยี่สิบสอง ปีที่เสียชีวิตจากอาคารพังถล่ม
ขณะที่แรงสั่นสะเทือนยังส่งผลให้เจดีอย่างน้อย หกสิบหก แห่งในเมืองพุกามเสียหาย
และทางการยืนยันว่ามีนักท่องเที่ยวชาวสเปนบาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งคนนะครับ
แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นยังส่งผลให้ตึกสูงในนครย่างกุ้งสั่นสะเทือน
เช่นเดียวกับหลายพื้นที่ในประเทศเพื่อนบ้านทั้งที่ไทยที่รับรู้แรงสั่นสะเทือนได้ทั้งในกรุงเทพมหานคร แล้วก็ที่เชียงใหม่
ส่วนที่เมืองเกากาต้าของอินเดียก็ต้องสั่งระงับการเดินรถไฟชั่วคราวนะครับ
ส่วนที่กรุงทากาของบังคลาเทศ ก็มีรายงานผู้บาดเจ็บอย่างน้อย ยี่สิบ คน จากการวิ่งหนีแรงสั่นสะเทือนออกมาจากอาคารครับ